กับหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซาน
ตำนานผู้ฆ่าเสือด้วยมือเปล่า
ข้าอูซงกับพวกขุนนางชั่ว

อู่สงจอมโจรพิทักษ์คุณธรรม

สามสิบสอง